เรื่องของพระเกจิเมืองสุรินทร์หลวงปู่ละมัย
แล้วคือมันมีดราม่าเกิดขึ้นเพราะว่ามีคนถ่ายคลิปภาพ
ขณะที่หลวงปู่แล้วก็พระอีกสองรูปเนี่ยคือนั่งฉันอยู่ริมถนน
คือเหมือนกับว่าโดนเชิญมางาน
แล้วปรากฏว่าเจ้าภาพเทอันนี้คือตอนแรกที่มีการโพสต์คลิปนะคะ
บอกว่าจริงแล้วไม่ใช่ว่าเจ้าภาพเทงาน
แต่อย่างใดคือเจ้าภาพเขามีเหตุจำเป็นจริง
จากสามีเขาป่วยหนักต้องเข้าโรงพยาบาล

ให้ไปทานอาหารที่ร้านที่อยู่ใกล้แล้วเดี๋ยวเขาจะออกค่าใช้จ่ายให้
แต่บังเอิญมันก็มีเหตุต่างนานาก็เลยไม่ได้ทานที่ร้านอาหารซึ่งก็เป็นต้นเรื่อง
ยังไงเราไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนว่าทำไมมันถึงเกิดดราม่าขึ้นนะคะ
เนี่ยค่ะคือใครเห็นก็เลยมีการถ่ายภาพเอาไว้ว่าเอ๊ะทำไมพระสงฆ์ท่านมานั่งฉันกันอยู่ริมทางอย่างนี้

ทำไมท่านไม่เข้าไปฉันในบ้านหรือว่าอะไรใช่ไหมคะ
ก็เลยกลายเป็นคลิปว่าพระสงฆ์สามรูปนั่งฉันข้าวริมถนนแล้วชายเสื้อฟ้าคนนี้มากำลังถวายอาหารให้ซึ่งคลิปนี้ก็ระบุแคปชั่นว่านิมนต์พระมาแล้วเจ้าของไม่อยู่ต้องมานั่งแบบนี้สงสารมากอันนี้คือที่แคปชั่นของคลิปแรกนะคะแล้วก็ให้รายละเอียดว่าเหตุการณ์นี้เกิดแถวประชาชื่นนี่เองค่ะในกรุงเทพ ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบเรื่องนี้ว่ามันเป็นมายังไงนะคะพบว่าพระสงฆ์ในคลิปเป็นคณะของพระครูจันทธรรมานุโยคหรือว่าหลวงปู่ละไมจันทโร
ปี เป็นเจ้าอาวาสวัดป่าจันธมารามในอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์บอกว่าอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะนี่ท่านชี้แจง เจ้าภาพเนี่ยนิมนต์หลวงปู่ละไมและพระสงฆ์อีกแปดรูปไปที่บ้านย่านประชาชื่นเพราะสามีป่วยหนักเลยอยากให้พระมาทำพิธีสวดต่อชะตาสร้างขวัญกำลังใจให้ค่ะแต่ทีนี้พอไปถึงทราบว่าโยมสามีอาการทรุดหนักพอดีก็ต้องรีบไปโรงพยาบาลก่อนนะคะเจ้าภาพก็เลยโทรศัพท์แจ้งท่านว่า
และจะมารับผิดชอบจ่ายเงินให้เอง
แต่ตอนนั้นเนี่ยคือถึงเวลาเพลแล้วไงคะ
และร้านที่ให้ไปนั่งคือที่นั่งไม่พอ
จะนั่งฉันในรถตู้ก็ไม่สะดวก
ก็เลยลงมาฉันเพลริมถนนใต้ต้นมะเฟือง
ทีนี้ญาติโยมมาเห็นเข้าก็เข้าใจผิดแล้วก็ถ่ายคลิปไปลงอะนะคะ
ฟังเสียงหลวงปู่ท่านหน่อยค่ะ ทีนี้ฉันในรถมันมันเต็มไปตั้งห้าองค์ เลยมาฉันข้างๆข้างทาง
เขาไปโรงพยาบาล พ่อผัวเขาป่วยหนัก เมียเขาก็ไปไป ป่วยหนักบ่ครับ อ๋อ
เขาว่าไปไปดูผัวเขาจะจ่ายเงินจ่ายอะไรเขาจะให้ออก
หรือตายก็ไม่รู้ ไม่ได้ถามดูเลย
เนี่ยค่ะก็หลวงปู่ท่านก็ชี้แจงแบบนี้นะคะ

รดน้ำมนต์ให้ลูกศิษย์ที่จะลงสมัครผู้แทน
หลังจากนั้นก็เดินทางกลับแล้วก็ไม่รู้เลยจริงว่าคลิปนี้มันจะกลายเป็นข่าวดัง
อยากฝากทำความเข้าใจนะคะว่าโยมที่นิมนต์ไปเนี่ยไม่ได้เทนะไม่ได้ทิ้งพระ
แต่เป็นเพราะเหตุสุดวิสัยจริงนะคะก็เลยเป็นภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ